ก่อนหน้านี้มีการเปิดรับสมัครจิตอาสาเฉพาะกิจ

ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีอยู่ท่านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่จังหวัดสงขลา

ที่ได้ไปสมัครเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจ

เครื่องแบบเต็มยศออกไปช่วยพื้นที่ต่างนะคะ
ไปดูกันเลยท่านคนนี้คือใคร
นางสาวพัฒนิดาคิ้วนางค่ะอายุสี่สิบปี
เป็นคนหนึ่งที่สมัครเป็นผู้
ที่จะเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจของอำเภอหาดใหญ่

นี่คือเครื่องแบบของชุดจิตอาสาเฉพาะกิจ

จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บอกว่าตั้งใจจะใส่ชุดพระราชทานออกไปทำความสะอาด
ที่บริเวณลานวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวง
ซึ่งเป็นสถานที่เกาะสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ที่อำเภอหาดใหญ่นั่นเองนะคะ

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนถึงวันที่ตัวเองต้องไปช่วยงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพวันจริง ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ